ถ้ายังจำกันได้เราเคยนำเสนอเรื่องของการปลุกเสก
เครื่องรางของขลังของอาจารย์แจ้วเหนือดวง

โอ้โหลูกค้าทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศ

กุมารทองตะกรุดเหนือดวงนี่อันนี้คือของหลักเลย

แต่ว่าวันนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่เราไปเจาะมาเนี่ย

เหมือนมีมวลสารที่เป็นมนุษย์อยู่ด้วย

ใช่เพราะว่ามันมีคำถามว่าไปเอามาจากไหน
มวลสารมนุษย์คืออะไรกระดูกหรืออวัยวะคุณไปเอามาจากไหน
ถ้าไปเอามานั่นคือเรื่องของศพหรือคนตาย

วันนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่เพื่อหาความชัดเจนเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่าอาจารย์แจ้วเหนือดวงยอมให้สัมภาษณ์ยอมพูดคุยแล้ว
เพราะวันนั้นลูกสาวบอกไม่ว่างจริงเลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์

อาจารย์แจ้วบอกว่าไม่มี ไม่มีชิ้นส่วนมนุษย์อะไรทั้งนั้นแหละ

อาจารย์แจ้วเหนือดวงหรือว่านายนรงโลหาเวศ
ก็เป็นผู้ที่ทำพิธีสร้างแล้วก็ปลุกเสกกุมารทองเรียกทรัพย์และตะกรุดเหนือดวง
สำนักอยู่ที่ตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี

เพราะว่าบอกว่าจะมีพิธีใหญ่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
บอกว่าเป็นการเข้าใจผิดเพราะก่อนหน้านี้เคยให้ลูกสาวไปหยิบมวลสารมาให้
แต่ว่าไปใช้คำว่าไปเอาผงกระดูกไปเอาผงเนื้อเอาเลือดอะไรพวกนี้

เพื่อให้กุมารทองที่สร้างขึ้นมามีครบ
ซึ่งที่จริงแล้วมวลสารที่นำมาใช้มันก็คือ
ผงว่านมงคลชนิดต่าง

แล้วอาจารย์แจ้วเขาแจกแจงเลยคุณเขียนมาสอน

อย่างเช่นว่านมงคล

จะได้ให้โชคให้ลาบคุ้มครองป้องกันภัย

รวมกับต้นไก่แดงเป็นสมุนไพรมงคล

จะได้เป็นสิ่งของต่างเหมือนกับกุมารทอง
จะได้มีอวัยวะครบ๓๒

ใครที่บูชากุมารทองพลายกุมาร

ตามที่แบบบอกไว้ว่าจะได้อย่างนู้นจะได้อย่างนี้ต้องรักษาสินห้า
ฟังเสียงดูแล้วกันนะครับ ก็มาเช่าวัตถุมงคลมาเช่ากระตุดเช่ากุมารของอาจารย์แก้วไป ไปให้กับคนต่างชาติได้บูชา นะครับให้คนต่างชาติได้บูชาพอบูชาไปแล้วหรืออะไรไปแล้วก็มี การที่ พูดกันปากต่อปากนะครับ
ชีวิตที่ดีขึ้น จากที่ค้าขาย ล้มเหลว ก็กลับมาค้าขายก็ดีขึ้น
อาจารย์แจ้วก็ยืนยันเพิ่มด้วยนะครับ
บอกว่าในส่วนสำนักของอาจารย์แจ้วเนี่ย
เป็นพระเวทสายขาวหรือว่าสายสว่าง
ไม่ใช่สายมืดหรือว่าสายดำ
เหมือนอะไรนะ มันขาวมันดำอะไรอย่างนี้เป็นหนังกำลังภายในหรือ
หนังศัยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย มนต์ดำอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล